คุณผู้ชมค่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องสำหรับแฟนๆที่ติดตามบันเทิงไทยรัฐหรือว่าติดตามข่าวอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดของพี่โรเบิร์ตสายควัน
ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะมีข่าวดีนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยตรวจไม่พบเชื้อมะเร็งปอดแล้วคุณผู้ชม
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองค่ะพี่น้องนักแสดงตลกคนสนิทนำโดยพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยค่ะพาภรรยากับลูกของพี่โรเบิร์ตมาร่วมแถลงข่าวด้วยเลยนะคะเพื่อเป็นการยืนยันว่าครอบครัวยินดีที่จะให้เพื่อนนักแสดงตลกช่วยกันดูแลพี่โรเบิร์ตรวมไปถึงยังได้แจ้งข่าวดีว่าผลการตรวจร่างกายจากคุณหมอโรง
ตรวจชิ้นเนื้อและเจาะน้ำในปอดไปตรวจไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วนะคะตามนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้พี่เบิร์ตเนี่ยยังป่วยแล้วก็รักษาตัวด้วยโรควรรณโรคอยู่เนื่องจากว่าร่างกายยังอ่อนแอและติดเชื้อได้ง่ายก็ต้องยังรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะคะตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมก็คือปลายเดือนก่อนนั่นเอง แต่ตอนนี้อาการของพี่โรเบิร์ตก็คือยังรู้สึกตัวดีอยู่นะคุณผู้ชม ค่ะ
เรามีวิธีการรักษาทางอื่น
จากพี่ชูพี่ชายคนหนึ่งนะครับ
ที่ในการรักษา
เราก็เชื่อว่าบวกกับปฏิหาร
หรือหลายอย่างที่เราทุกคน

ที่พี่บอลกับญาติญาติออกมาชี้แจงนะ

มีญาติของพี่โรเบิร์ตบางคนนะไม่พอใจที่ถูกสั่งว่าไม่ให้เข้าไปเยี่ยมพี่โรเบิร์ต
ถูกสั่งห้ามเยี่ยมพี่บอลก็เลยออกมาบอกว่ายืนยันว่าที่ผ่านมาตัวเขาเองไม่เคยกีดกันเลยนะ
ไม่เคยบอกว่าห้ามญาติเยี่ยมหรืออะไรต่างแต่เพราะว่าอาการป่วยของพี่โรเบิร์ตน่าเป็นห่วงค่ะ
ก็คือพี่โรเบิร์ตร่างกายอ่อนแอมากเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายอีกทั้งแพทย์เองเป็นคนสั่งงดเยี่ยมห้ามเยี่ยม
พวกเพื่อนศิลปินไม่ได้กีดกันหรือไม่ได้ห้ามคนอื่นมาเยี่ยมโดยภารการแน่นอนเพราะมันทำไม่ได้
แล้วก็ฝากถึงญาติบางส่วนที่มาถามถึงเรื่องของสมบัติของพี่โรเบิร์ตว่ามีอะไรบ้าง
ขอร้องพี่บอลบอกขอร้องอย่าไปสนใจเรื่องนี้เลยเรื่องสมบงสมบัติอะ
ช่วยสนใจเรื่องอาการป่วยของพี่โรเบิร์ตก่อนอย่ามาบรรทอนความรู้สึกของครอบครัวพี่โรเบิร์ตตอนนี้เลย
คือพี่บอลพูดประมาณว่าจริงถ้าเกิดญาติญาติมาถามหานะว่าพี่โรเบิร์ตเนี่ยก็เป็นศิลปินตลกมีชื่อสงชื่อเสียงทำงานมาเนี่ย
สมบงสมบัติเงินทองอยู่ไหนอะไรยังไงก็ต้องยอมรับว่าพี่โรเบิร์ตทำงานมาแล้วก็เนี่ยมารักษาตัวและค่ารักษาล้านกว่าบาทแล้วนะคะ
พี่บอลก็เลยบอกว่าหรือญาติจะสนใจช่วยก็ได้
รู้จำนวนเงินแล้วนี่นะ แบบนั้นก็ว่ากันไป
ก็เป็นกำลังใจให้พี่โรเบิร์ตแล้วก็ทั้ง ครอบครัวด้วย นะคะ อืม นะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะ ค่ะ